ขยายใหญ่เลยอะแล้วต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
มาจับแต่ว่ายากมากจริง

จับออกมาจากที่เขาไปอยู่ได้อะคุณผู้ชมไปดูกัน

กลับด้านหลักหลักหลักหลักหลักหลักหลัก
กลับด้านหลักหลักหลักหลักหลัก

โอ้โห นอนพุง
กางขยับไม่ได้แล้ว

กันนะสองตัวนะคุณที่เขมือบเข้าไปอะ

เกือบร้อยโลเห็นไหมกว่าเจ้าหน้าที่

จุดที่เขาไปนอนซ่อนอยู่ได้เนี่ยก็เป็น

ตรงนี้นะคะ ตัวใหญ่มากเนาะ สยอืม
เลยอะนะคะดูด้วยตาไม่น่าจะต่ำ
กว่าสี่เมตรได้นะเป็นงูเหลือมตัวใหญ่

ก็ไปแอบที่กองไม้เพราะว่า
ไปต่อไม่ไหวแล้วเจ้าหน้าที่
ภัยเทศบาลตำบลสำรงเหนือสมุทรปรา

ตอนจับไม่ยากนะคะใช้

น้ำให้เขาหน่อยเพื่ออะไรคะลดความ
เครียด อืมนะคะเมื่อสักครู่ อืม

เผื่อว่าจะสำรอกหมาที่กิน

นะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ยอมสำรอก
ง่ายๆนะคะก็ต้องจับ

ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากค่ะไม่